ความคืบหน้ากรณีครูพละคว่างแก้ว

ยังไม่สามารถพักใบอนุญาตของครูพระรายนี้ได้

ยังไม่อยู่ในข่ายที่จะพักใบอนุญาตค่ะ
ด้านประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ได้นำตัวน้องซายผู้เสียหาย

โดยทางโรงพยาบาลยันฮีนั้นจะรักษาให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ
นางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
ได้พานางสาวนรดีจอดสันเทียหรือน้องซาย
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า
โรงเรียนโชคชัยสามัคคีจังหวัดนครราชศรีมา
ที่ถูกนายภัยทูลแกลงกระโทกครูพละปาแก้วกาแฟใส่
บริเวณกกหูซ้ายทำให้กล้ามเนื้อบวมทับเส้นประสาทคู่ที่เจ็ด
ส่งผลให้ใบหน้าผิดรูปปากเบี้ยวนำไปโรงพยาบาลยันฮีค่ะ
เพื่อพบกับในแพทย์สุพศสำริทวนิชชา
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลยันฮีพร้อมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ

ซึ่งเบื้องต้นในแพทย์สุพศยืนยันว่าจะช่วยรักษาอย่างเต็มที่
และไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด
โดยกรณีนี้อาจจะต้องใช้เวลานะคะ
ดังนั้นผู้ป่วยก็ต้องให้ความร่วมมือกับแพทย์
ขณะที่นางปวีนาบอกว่าการช่วยเหลือนางสาวนรดีหรือน้องซาย
ในการรักษาตัวถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุด
เพราะถ้าปล่อยไว้นานใบหน้าอาจจะพิการถาวร

ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นต้องให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ
ได้พูดถึงกรณีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
การกระทำดังกล่าวของครูพละนะคะว่าผิดจัญญาบันวิชาชีพครูหรือไม่

เพื่อรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐาน

ว่าการกระทำที่เกิดขึ้นมาจากบันดาลโทษะหรือไม่
โดยจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ซึ่งกรณีนี้คงไม่สามารถใช้อำนาจของเลขาธิการครุสภา
พักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั่วคราวได้
เพราะไม่อยู่ในขอบข่ายสี่กรณี
ซึ่งได้แก่เรื่องของยาเสพติดการค้าประเวณี
มีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการล่วงละเมิดทางเพศต่อนักเรียนหรือนักศึกษา
และถูกฟ้องในคดีอาญาในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์

นายชายศมีความเห็นว่าพฤติกรรมความรุนแรงของครู
สะท้อนให้เห็นถึงการใช้อำนาจในทางที่ไม่เหมาะสม

ซึ่งที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการได้มีการประชุม
เรื่องจัญญบันวิชาชีพครูมาโดยตลอดค่ะ
ส่วนทางด้านในชูเกียรติวิเศษเสนา
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต สามสิบเอ็ด

ทางสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต สามสิบเอ็ด

ผู้อำนวยการโรงเรียนสุรนารีวิทยาเป็นประธานกรรมการสอบสวนและให้รายงานผลการสอบสวนให้รับทราบโดยเร็วที่สุด
ภายในไม่เกิน เจ็ด วัน ซึ่งกระ
ยุติธรรมได้มอบหมายให้นายพิเชียนพัฒน์อินทรพานิชยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมาเข้าไปดูแลช่วยเหลือ
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ไปดูบรรยากาศภายในโรงเรียนโชคชัยสามัคคีกันหน่อยค่ะ
เด็กนักเรียนภายในโรงเรียนต่างก็พากันจับกลุ่มพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
ครูพละคนนี้เนี่ยก็ยังเดินทางไปทำงานตามปกติค่ะซึ่งทางโรงเรียนชี้แจงว่า
พยายามเจรจากับผู้ปกครองของเด็กนักเรียนตลอดเวลา พร้อมเสนอค่ารักษาพยาบาลเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท
แต่ผู้ปกครองของเด็กไม่ยินยอมและต้องการเรียกร้องเป็นเงินจำนวน สามแสน บาท
จึงทำให้ยังไม่สามารถตกลงเรื่องค่าเสียหายกันได้ แต่อย่างไรก็ตามทางผู้บริหารโรงเรียนยืนยันนะคะ
ว่าจะดูแลน้องที่ได้รับบาดเจ็บอย่างดีที่สุด ล่าสุดนายรณชัยสุขสมบูรณ์รองผู้อำนวยการ
สำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต สามสิบเอ็ด เปิดเผยผลการสอบสวนวินัยนายไพฑูรย์ค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าทางคณะกรรมการมีคำสั่งย้ายนายไพฑูรย์ไปช่วยราชการที่โรงเรียนบุญวัฒนาหนึ่ง
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าผลการสอบสวนจะแล้วเสร็จค่ะ